ข่าวนี้อิจฉาแหละดูออก

บรรดาเศรษฐีใหม่นะครับทั้งที่
หรือแม้ว่าจะถูกรางวัลอื่นก็ตามนะครับ
ผมจะพาไปที่แรกก่อนไปดู
กลุ่มคนดวงดีนะครับแล้วก็แฟนคลับไอ้ส้มฉุนฮะ
นำโดยนางบุญชอบขาวพึ่งอายุเจ็ดสิบสองปีครับ
มารวมตัวกันที่สาราไอ้ส้มฉุนวัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้ครับเพื่อนำสร้อยทองรูปพรรณน้ำหนักโอ้โหหกบาทห้าสิบสตางค์ครับ
มูลค่ากว่าแสนหกหมื่นบาทครับมาแก้บนไอ้ส้มฉุน
โดยชาวบ้านเนี่ยเล่าบอกว่าแต่ละคนต่างก็โชคดีนะถูกลอตเตอรี่รางวัลต่าง
จึงรวบรวมเงินกันซื้อสร้อยทองมาแก้บนแล้วก็นำเข้ากองทุนส้มฉุนศิษย์วัดทรงเสวยต่อไป
นอกจากนี้นะครับชาวบ้านยังจุดประทัดแก้บนร่วมกัน หนึ่งหมื่น นัด
แล้วก็นำเลขปลายประทัดชุดใหม่นี้จะไปเสี่ยงดวงกันต่อในงวดต่อไป
แต่ว่าไฮไลท์อยู่ที่ พี่สายฝนครับ พี่สายฝนฤทธิเรืองเดช
สาวดวงเฮงมาลาทอนประจำวัดท่านนี้คือเคยถูกรางวัลมาถึง๒๕งวดนะฮะ
ถ้าเป็นนักมวยเป็นภาษานักมวยเขาบอกว่าได้ถูกหยุดสถิติลงแล้ว
งวดนี้นะฮะสู้ก๊อฟไม่ได้ก๊อฟถูกแต่พี่ไม่ถูกนะฮะยี่สิบห้างวดผ่านมาถูกนะครับ
ไม่ถูกเลยแต่เธอบอกว่า ยังไงแรงศรัทธาที่มีต่อไอ้ส้มฉุน
งวดหน้าเอาใหม่ใช่ไหม อ่า อ่าเอาใหม่
ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปร่วมแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่
เวลาเป็นเศรษฐีใหม่ก็จะญาติก็จะมาแบบนี้แหละครับนะฮะ
นางนิพากันแมนอายุสี่สิบสี่ปีแม่ม่ายลูกสี่ครับ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งนะลอตเตอรี่งวดเมื่อวานนี้ครับ
ได้เบาะเบาเบาเบาพี่เบิร์ตครับ
ล้านเท่านั้นเพราะซื้อไปสองใบนะฮะนะคุณนิพาเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ไปทำธุระที่ตลาดแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขท้ายตรงกับเลขบัตร เอ ที เอ็ม คือห้า
แต่คนขายบอกไม่มีมีแต่สี่สองสองจะเอาไหมล่ะเดี๋ยวสองใบเนี่ย
เธอเอาก็ได้ไม่มีห้าสองสองเอาสี่สองสองก็ได้ป๊าดได้รางวัลที่หนึ่งมา
เลขที่ไม่ได้อยากได้แต่มันด้านได้รางวัลที่หนึ่งมาก็ได้ไปสิบสองล้านนะครับ
แหมแต่มันดันได้รางวัลที่หนึ่งมา แต่มันดันได้รางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหขณะที่ในพื้นที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
กลายเป็นแหล่งรวมของคนดวงเห็งเพราะว่ามีเศรษฐีใหม่ชั่วข้ามคืน
ถึงสามรายเลยทีเดียวครับประกอบไปด้วยนายประมวลแสงงามอายุห้าสิบแปดปี
นางสาวยุพินสมศรีอายุสี่สิบปีและนางบัวพันธ์โททองอายุหกสิบเอ็ดปี
แต่ละคนนะครับเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งคนละฉบับ
รับไปกันรายละหกล้านบาทครับ นะฮะ
ต่างก็บอกว่าจะนำเงินนี้ไปใช้จ่ายหนี้สินแล้วก็ทำบุญต่อไปนะครับ
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาต่อไป